อีกแล้วตอนกลางคืนนะคะคือมันมีเหตุการณ์ที่รถเบนท์คันหนึ่ง
รถหรูอีกแล้วนะขับรถย้อนสอนย้อนสอนเนี่ยเจอแท็กซี่แท็กซี่ตกใจ
เขาต้องเบี่ยงหลบขึ้นทางเท้าให้เลยนะเพราะว่าเบ้นไม่หลบแต่
ไปเจอซาเล้งคุณผู้ชมคะแล้วเขามาทางตรงปกติอะ
เขาหลบไม่ทันชนกันเข้าไปเต็มเลย
เพราะดีนะคะคนที่ขี่ซาเล้งเนี่ยกระโดดหลบทัน
ประเด็นมันอยู่ที่คนขับรถเบนท์โอ้โอ้ทำไมยืนอย่างนั้นล่ะ
ยืนไม่ตรง เป็นอะไร อะไปฟังซิ เป็นอะไรฮะ
คนที่เขาโพสต์คลิปนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนขับรถเบ้นเป็นอะไรรู้ไหม
เขาบอกว่า โอ๊ยน้ำในหูไม่เท่ากันไม่ได้เมาเชื่อดิ
ใครจะเมาแล้วมาขับรถไม่มีหรอกบ้านะ เราอะ
คุณเล่าเหมือนคุณเป็นอารมณ์คนโพสต์เลย เพราะเขาเขียนมาแบบนี้
คือเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ยืนกดโทรศัพท์อยู่ริมถนนหน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม
ดูเมาเมาไงคะแล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าโอ๊ย
เมาแฟตมาเลยจ้าอันนี้ข้อมูลจริงแล้วนะ
บอกเมาแฟดมาเลย ย้อนสอนมาบวกซาเล้งดีนะซาเล้งโดดลงมาก่อน
ชนเสร็จยังลากมาอีกร้อยเมตรใบขับขี่ก็ไม่มีเลยไม่โทรเรียกประกัน
โชคดีมีคนเห็นเหตุการณ์ถึงถ่ายคลิปเอาไว้ได้เพราะว่าคนขับเบนท์เสนอให้เงิน สองพัน บาทให้เรื่องจบ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เลยค่ะ ไปหน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามเลย
ไปเจอนางคำภูศรีบุตตะเธอเล่าบอกว่าสามทุ่มคืนเกิดเหตุนั่งขายส้มตำอยู่พอดีเลย
เห็นเบ้นคันนี้ขับย้อนสอนมาจากไหนไม่รู้แหละแต่ไม่ได้มาจากที่ใกล้ๆย้อนสอนเลาะมาเรื่อยตามถนน
ไปเจอกับแท็กซี่ที่ขับมาทางตรงแท็กซี่ต้องเบี่ยงซ้ายขึ้นฟุตปาดเพื่อหลบให้
ก็เบี่ยงซ้ายจะหลบเหมือนกันแต่ไอ้จังหวะเบี่ยงซ้ายหลบแท็กซี่
และอย่างที่บอกคนขับซาเล้งกระโดดหลบจากรถทันค่ะก็เลยบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองไปฟังแม่ค้าคนนี้เล่าหน่อยสิ รถคันนั้นค่อยๆมา

เขาจะขึ้นข้างบนเขาไม่ขึ้นแท็กซี่ก็จอดตรงต้นไม้พอดีเขาก็อ้อมแท็กซี่ไปแท็กซี่ก็ถอยถอยถอย
แท็กซี่กลัวชนใช่ไหมล่ะพอดีเขาขับตรงไปเลยเลยเลยแท็กซี่ไป
พอดีไปชนกับซาเล้งซาเล้งมาพอดีเขาก็เปิดกระจกออก
เมาเหรอเมาเหรอไม่ได้เมาไม่ได้เมาเขาว่าอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้เมาแต่ว่าลิ้นเขาพันกัน
อีกคนที่เห็นเหตุการณ์คือนางสุจินขวัญชื่นค่ะ
ได้ยินพนักงานร้านสะดวกซื้อแถวนั้นเขาคุยกันด้วยนะว่า
บอกจะจ่ายให้ห้าพันแล้วพูดว่าไงรู้ไหม

ไม่เอานี่ก็รู้จักตำรวจเหมือนกัน เออ

สุดท้ายก็เรียกร้องกันให้ยอมรับผิดแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหาย
ตอนท้ายเนี่ยมีตำรวจมาช่วยไกลเกลี่ยด้วยนะคะ
แต่ว่าป้าแกก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วเรื่องราวมันจบลงยังไง
เราก็เลยไปถามความคืบหน้าทางคดีที่สอนอบางกอกใหญ่เจ้าของพื้นที่ซะหน่อย
เพราะไม่มีใครมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเลย
เดี๋ยวต้องรอสอบถามร้อยเวรที่เข้าเวรช่วงนั้นอีกทีหนึ่งก่อน
แต่เบื้องต้นเขาอาจจะตกลงกันได้จริงก็ได้
ก็เลยไม่ได้มีคนมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แล้วก็ส่วนเรื่องที่ว่าเรื่องขับรถย้อนสอนหรือว่าเมาหรือเปล่าเนี่ยก็

อาจจะมีการออกหมายเรียกคนขับรถเบนท์มาสอบปากคำ
เพราะว่าถ้าผิดจริงจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
มันก็ถือเป็นคดีอายามยอมความไม่ได้นะคุณเนาะ